หลังจากที่มีคลิปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะเป็นพฤติกรรมของตำรวจนายหนึ่งนะ คะอยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ ครับ
แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้หญิง
ปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นแล้วนะคะ
รอผลการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
แต่ทีนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างไร

ลักษณะเหมือน มากอดมาล็อกคอนะ
มากอดมาล็อกคอแล้วก็อย่างที่ผู้หญิงบอก

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ชายดูลางแล้วเป็นชุดเหมือนตำรวจเลยนะ
อยู่ในงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่
โดยมีผู้หญิงสวมชุดสีขาวเขาเป็นเจ้าของบ้าน

บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ
ก่อนที่คลิปนี้จะถูกถ่ายเอาไว้

โดยเฉพาะตำรวจใส่ชุดปฏิบัติหน้าที่
ทำแบบนี้ได้อย่างไร

หลายคนถามมา แล้วก็ไปทำแบบนี้ได้ยังไง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสืบหาคำตอบมา
ทราบว่าผู้ชายที่สวมชุดตำรวจนี่สรุปเป็นตำรวจจริงนะคะ
คือดาบตำรวจอนันต์มีจันเพชรสังกัดโรงพักหัวหิน
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัฐ
ผู้กำกับการสภหัวหิน สั่งย้ายดาบตำรวจนายนี้ไป
ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรจนกว่าจะมีผลการสอบสวนข้อที่จริง
ของคณะกรรมการออกมาค่ะ ฟังเสียงผู้บังคับบัญชาค่ะ เรียกตำรวจนายนี้มานะครับมาที่ห้องทำงานแล้วก็มา สอบถามรายละเอียดนะครับก็ยอมรับว่าเป็นภาพถ่ายในคลิปเนี่ยเป็นตัวเองจริงถือว่า
เป็นบทเรียนนะครับครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้มีการกำชับนะครับผ่านตามสายงานนะครับว่าต่อไปเองขอให้พิจารณาอย่างยิ่งยวดนะครับโดยเฉพาะการสวมสวมใส่เครื่องแบบนะครับถึงแม้ว่าจะปฏิบัติหน้าที่
หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็ตามนะครับก็ต้องแสดงดำรงตนในเรื่อง ภาพลักษณ์ที่ดี
กรณีนี้เหมือนกันนะครับถ้าตรวจสอบข้อเท็จจริงมาแล้ว
เป็นความผิดอย่างชัดเจนนะครับก็จะดำเนินคดีทางวินัยอย่างเด็ดขาดครับ
ผู้กำกับการสพหัวหินเล่าเพิ่มเติมให้ฟัง
บอกว่าถามดาบตำรวจอนันต์แล้วดาบตำรวจอนันต์เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นก็คือออกไปปฏิบัติหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์
ตามปกติห้าทุ่มกว่าได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทที่งานเลี้ยงทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ของผู้หญิงที่สวมชุดสีขาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ
ก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเห็นว่าบ้านอยู่ใกล้บ้านตัวเอง
ยืนยันรู้จักมักคุ้นกับผู้หญิงที่สวมชุดสีขาวเป็นเจ้าของงานเป็นอย่างดี
พอไปถึงพบว่าเจ้าของบ้านเขากำลังมีปัญหากับนักดนตรีที่จ้างมาเล่นในงานนี้นะคะ
ซึ่งสรุปแล้วไกลเกลี่ยกันตกลงกันได้ด้วยดี
ขณะที่ตำรวจนายนี้ก็คือดาบตำรวจอนันต์จะออกจากบ้าน
ผู้หญิงเจ้าของบ้านชักชวนให้อยู่ในงานก่อน
รับประทานอาหารกันก่อนแล้วก็ภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นการหยอกล้อกัน
เขาบอกแบบนี้ดาบตำรวจให้การแบบนี้
แต่ทีนี้ข้อมูลที่ดาบตำรวจอนันต์พูดมาเนี่ยไปสวนทางกับคำให้การนะคะ
บอกว่าตอนแรกผู้ชายคนนี้ไม่ได้สวมชุดตำรวจเข้ามาในงานนะ
แล้วก็บอกว่ามีอาการมืนเมาโวยวายไปทั่วงานด้วย
พร้อมผู้จาโอ้อวดบอกว่าตัวเองมีปืนแล้วก็เป็นตำรวจ
แต่ทีนี้จากนั้นเดินหายไปพักหนึ่งกลับมากลับมาพร้อมชุดตำรวจแล้วค่ะ
ชุดตำรวจมานะคะแล้วก็มาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับผู้หญิงเจ้าของงาน
ซึ่งสวมชุดสีขาวปรากฏในคลิปนี่แหละค่ะ
ข้อมูลยังสวนกันอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะ